คนเราเลือกเกิดไม่ได้และเราเลือกที่จะอยู่เลือกที่จะเป็น
และเลือกที่จะมีจิตสำนึกได้นะคะ
ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าที่ชนบุรีมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เกิดขึ้นจากคนไร้จิตสำนึกนี่แหละค่ะ
กระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะ
แล้วก็เสียหลักวิ่งพุ่งข้ามเลน
ชนกับมอเตอร์ไซค์ของอาสาสมัครตำรวจ

ไม่พอยังพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า

เสาไฟส่องสว่างอีกเจ็ดแปดต้น
และทำให้ผู้หญิงที่นั่งมาข้าง

ส่วนตัวเองบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตำรวจสพศรีราชาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ

อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ

นายวานิสมะลิทองวัยสี่สิบปี
เป็นอาสาสมัครตำรวจจราจรสพบวินค่ะ
สภาพก็คือมือขวาขาด

ใกล้กันพบมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายนะคะ

ทะเบียนสองกอสามสี่หกหกชนบุรี

ต้องใช้คำว่าซากก็คงไม่ผิดนะคะ
ซากรถกระบะ คันก่อเหตุ
เป็นรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีขาว
ทะเบียน หกกไก่พศสามเก้าห้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร

หลังคาเปิดและด้านข้างรถด้านขวาพังยับเยินเลย
เบาะนั่งข้างคนขับพบศพผู้หญิงไม่ทราบชื่อ

ส่วนคนขับนั่งอยู่ที่เบาะชื่อเมธินสังขพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปี

ที่ที่ฉันบอกว่ามันเกิดขึ้นจากคนที่ไม่มีจิตสำนึกล้วนก็คือ กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปหมดเลย
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องค่ะกู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ
นายสมชายสายบุญนามหัวหน้ารอปภหมู่บ้านจัดสรรวัยสามสิบสามปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาเห็นกระบะคันนี้ขับมาจากทางไร่กล้วยมุ่งหน้าไปทางนาพร้าวแต่ขับมาเร็วมาก
แล้วรถกระบะคันนี้ก็เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่สวนทางมาอีกเลนถนนอีกฝั่งนึงอะค่ะ
แล้วค่อยไปชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าทำให้สายไฟดึงเสาไฟฟ้าต้นอื่นๆล้มลงไปด้วยจนไฟเนี่ยดับไปอยู่ครู่หนึ่งเลย
ตำรวจก็มีการสอบปากคำพยานแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอไปสอบสวนผู้บาดเจ็บ
ซึ่งก็คือผู้ก่อเหตุที่โรงพยาบาลหลังจากอาการดีขึ้นก่อน แล้วก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ ครับ